สำหรับครอบครัวไหนนะคะที่มีลูกเล็กเนี่ยนะคะ
อย่าให้คลาดสายตาเลยอาจจะเกิดเหตุสลดขึ้นได้นะคะ
เพราะว่าที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะเด็กหญิงสองคน
อายุห้าขวบกับหกขวบชวนกันไปเล่นที่รถแท็กซี่
รถแท็กซี่ที่จอดอยู่นะคะเป็นรถแท็กซี่ร้างค่ะ
แต่พอเข้าไปเนี่ยขาเข้ามันเข้าได้แต่ขาออกออกไม่ได้นะคะ
ติดอยู่ในรถตั้งแต่ช่วงสายไปจนถึงเย็น
ครอบครัวออกตามหาค่ะสรุปสุดท้ายไปเจอนะ
เจออยู่ในรถแท็กซี่นี่แหละแต่เสียชีวิตแล้ว
เสียชีวิตทั้งสองคนเลยนะคะและจุดที่รถแท็กซี่จอดอยู่คือบริเวณลานกว้าง
ซอยข้างวัดปฐมเจดีตำบลพระพลาชัยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าไปเก็บศพเด็กหญิงสองคนนะคะ
เด็กหญิงคนแรกชื่อเด็กหญิงอนันพรโพพรมน้องข้าวหอมค่ะอายุห้าขวบ
อีกหนึ่งคนนะคะเด็กหญิงจารุณีจวงสาครหรือน้องว่านอายุหกขวบค่ะ
ทั้งสองคนเสียชีวิตอยู่ในรถแท็กซี่สีน้ำเงินคันนี้
ซึ่งเจ้าของเอามาจอดทิ้งเอาไว้นานกว่าสามปีแล้วค่ะ
สอบถามแม่ของน้องข้าวหอมนะคะถึงเรื่องราววันที่เกิดเหตุ
คุณแม่บอกว่าช่วงเช้าแม่ไปธนาคารค่ะ
พอเสร็จปุ๊บขี่รถกลับบ้านตอนที่มาถึงบ้านไม่เห็นน้องแล้ว
แล้วก็คิดนะเอ๊ะหรือน้องออกไปเล่นกับลูกพี่ลูกน้องที่ชื่อว่าน้องว่าน
ก็คืออีกหนึ่งคนที่เสียชีวิตน่าจะไปเล่นแถวสาราวัด ก็ออกไปตามหา
แต่ก็ไม่เจอทุกคนในครอบครัวพยายามช่วยกันตามหาแบบนั้นนะคะ
ตั้งแต่ช่วงสายจนถึงช่วง บ่ายโมงค่ะ
มาเจอว่าน้องเสียชีวิตอยู่ในรถทั้งสองคน
หลังจากที่ทราบข่าวแม่ยายเดินทางมาที่รถคันนี้มาให้เห็นกับตา
และพอเห็นกับตาว่าทั้งลูกและหลานเสียชีวิตร้องไห้เป็นลมล้มพับข้างรถเลยนะคะ
แล้วสอบถามว่ารถคันนี้แท็กซี่สีน้ำเงินคันนี้มาจอดที่ตรงนี้ตรงนี้ได้อย่างไรนะคะ
รถคันนี้เป็นของนายอรุณชัยเดชอายุห้าสิบเอ็ดปีจอดทิ้งไว้สามปีแล้วค่ะ
เป็นรถแท็กซี่เก่าไม่ได้ใช้งานครับ
คาด ว่าเด็กทั้งสองคน น่าจะมา เปิดประตูรถแล้วก็เข้าไปเล่นข้างใน จอดทิ้งไว้สามปีแล้วใช่ไหม อืม
และเพราะประตูรถด้านคนขับมันไม่ได้ล็อก
แต่เวลาจะออกเด็กอาจจะเปิดประตูไม่เป็น
คือมันเปิดได้ด้านเดียวก็คือฝั่งคนขับนอกนั้นปิดหมดนะคะ
คาดว่าน่าจะไม่รู้ว่ามันเปิดได้ทางเดียวก็เลยพยายามเปิด
และหลังจากนั้นก็เกิดการตะเกียกตะกายอยู่ในรถก็น่าจะพยายามให้คนมาช่วยแหละ
แต่ไม่มีใครเห็นและรถกระจกมันปิดหมดไงคุณ
คนถ้าอยู่ในนั้นและยิ่งตะเกียกตะกายต้องการออกซิเจน
ซีเจนมันยิ่งน้อยลงนะคะประกอบกับสภาพอากาศที่ร้อนจัด

มันเหมือนเป็นเตาอบเลยอะนะแล้วก็ขาดอากาศหายใจไป ค่ะ